ไปดูเหตุการณ์พิษรักแรงหึงกันหน่อยนะครับ
ผัวเมียคู่นี้เลิกกันไปแล้ว
ตอนที่เลิกเนี่ยจากกันด้วยดี
แต่ฝ่ายชายไปเห็นว่าเอ้ยทำไมโพสต์แบบนี้
คือฝ่ายหญิงโพสต์เปิดตัวว่ามีแฟนใหม่

แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับฝ่ายหญิงคือโดนแทงฮะ
สองคนนี้นี่ก็คืออยู่กินกันมาจนมีลูกด้วยนะครับ
เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
ต้องเร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาลครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองสมุทรสงคราม
แจ้งว่ามีคนถูกแทงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ปากซอยบางนางจีนในพื้นที่ตัวเมืองสมุทรสงคราม
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยก็ไปถึงชาวบ้านก็มามุงดูกันแบบนี้
คนเจ็บชื่อว่าคุณมิ้นสุกัญญาอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
โดนแทงนะฮะสี่แผลหน้าอกซ้ายหนึ่งไหล่ซ้ายหนึ่ง
แขนซ้ายโดนไปสองแผลครับ
ใกล้กันก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลโดยด่วนครับ
ในที่เกิดเหตุแม่ของคนเจ็บชื่อว่าแม่วาดแม่วาสนานะครับ
บอกว่าทุกเย็นลูกสาวจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากที่ทำงานผ่านตรงนี้แหละ
แล้วปรากฏว่าเย็นเมื่อวานนี้ที่ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนปกติก็คือ
นายออฟอภิชัย ผัวเก่าคนเจ็บ อายุ ยี่สิบแปด ปีมาดักรอ
ดักรอเสร็จปั๊บเห็นว่าต่อยหน้าก่อนต่อยหน้าอดีตเมียจนรถล้ม
แล้วก็แทงสี่แผลโดยที่ฝ่ายหญิงไม่ทันได้ปัดป้องนะฮะ
ออฟเนี่ยมีข้อมูลบอกว่าเป็นช่างทำเรือประมง
แล้วอยู่กินกับลูกสาวแม่มาสิบสองปีจนมีลูกสองคน
คนโตเก้าขวบแล้วนะครับคนเล็กห้าขวบลูกสาวทั้งคู่
ระยะหลังอันนี้คืออดีตแม่ยายบอกนะ
บอกโอ้ไอ้เจ้าอดีตลูกเขยตัวดีคนนั้นน่ะออฟเนี่ยไม่ค่อยทำมาหากิน
แล้วเป็นหนี้ไปทั่วเลย เชื่อไหมคุณนักข่าว อืม
เคยขโมยแหวนทองของลูกสาวแม่ไปขายแต่ก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องเอาความ
เห็นแก่ลูกแม่เห็นกับหลานแม่ ลูกสาวแม่ทนไม่ได้ ค่ะ
ก็เลยขอแยกทางกันอยู่ห่างกันได้สองเดือนออฟไม่ยอม
ทันทีที่ออฟรู้ว่าลูกสาวแม่เขาเปิดใจคุยกับคนใหม่
ออฟเลยมาหาเรื่องแบบนี้ ที่ผ่านมาก็หึงนั่นหวงนี่อยู่ตลอดเวลา
แม้แต่กับเพื่อนฝูงของลูกสาวแม่มันก็หวง
ออฟชอบคิดว่าแม่เนี่ยกีดกันไม่ให้มาเจอหลาน

นะฮะเหล่านี้น่าจะเป็นปมเหตุหรือเปล่าถึงขั้นว่าออฟเคยขู่ฆ่า
แต่ก็ไม่คิดว่าคำขู่จะกลายเป็นจริงกับเหตุการณ์นี้ครับ
ผู้ชายมันไม่มันทำงานไม่เต็มที่ไม่ทำมากจริงอะไรอย่างเงี้ย
ก็แฟนมันก็เลยไม่เอา ก็ตกลงกันแล้วว่าถ้าปีนี้ไม่ทำมาหากินเป็นโต
เป็นตนมันก็เลยแยกทางกันงานเรือไม่มีมันไม่ทำอะ
ก็เป็นหนี้ไปทั่วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย
สร้างครอบครัวลูกสองคนแล้วอะ มันไม่ยอมเลิก
เราก็บอกให้โอกาสให้กลับมามันก็ไม่กลับมา
เอาลูกไปเลี้ยงวันเสาร์มันก็มาส่งให้โค้งบ้าน
มันไม่ส่งลูกถึงหน้าบ้านแล้วมันเป็นเพราะอะไร
แล้วมันขโมยแหวนของลูกสาวมันคงมาดัก
เพราะว่ามันพูดคาดไว้สองวันว่ามันจะมาฆ่า
เราไม่คิดว่ามันจะทำจริง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมาเอาลูกไปเลี้ยง

มันนิสัยเปลี่ยนเหมือนไปสอนให้ลูกมาว่าแม่มันเงี้ย เราก็เลยบอกไม่ต้องเอาไป เอาลูกไปแล้วมันสอนไม่ดี
เราก็เลยไม่ให้เอาไปมันก็เลยคงแค้นนั่นแหละ
แม่ยายคิดว่าไอ้เจ้าอดีตลูกเขยคือในออฟเนี่ย
แค้นเพราะว่าพอไม่ยอมให้เอาหลานไปด้วย
ก็คือไม่ยอมให้พามารับตัวลูกสาวสองคนไปเนี่ย
เพราะก็ในออฟชอบสอนให้ลูกเกลียดแม่

คนเป็นยายก็เลยไม่อยากให้หลานไปคลุกคลีอยู่ด้วย

คุณผู้ชมค่อยติดตามมาเรื่อยนะครับ
เพราะจะมีหลายคนที่ให้มุมมองและความเห็น
กับพฤติกรรมของนายออฟที่แตกต่างกันไป
ออฟคนก่อเหตุล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้ครับ
ช่วงค่ำที่สวนสุขภาพในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม
เหมือนเขาไปนั่งทำใจ
แทงอดีตเมียเสร็จแล้วไปนั่งทำใจนิ่ง
ยอมให้จับแล้วพาตัวไปชี้จุดเนี่ยครับเมื่อคืนนี้ฮะ
หาจุดทิ้งมีดด้วยเล่มที่ใช้แทง
แล้วก็นำไปสอบต่อครับที่สพเมืองสมุทรสงคราม
ออฟสารภาพว่าผมทำจริง
เลิกรากับเมียต่างคนต่างอยู่
ที่ผ่านมาก็พยายามจะปรับตัวไม่เคยไปตามราวีอดีตเมียผมเลย

ก่อนที่จะมาเกิดเรื่องเนี่ยคืนก่อนหน้านั้น
อดีตเมียผมโพสต์ข้อความขึ้นว่ามีแฟนใหม่แล้วโอ้โห

มันคั่งแค้นในใจจนถึงตีห้า
วกกับว่าตอนเช้าโทรศัพท์ไปหาอดีตแม่ยาย
ขออนุญาตจะไปรับลูกสาวสองคน

ไอ้เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเหมือนบ้าน

ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ได้แบบนั้นนะฮะ
แต่อดีตแม่ยายไม่ยอมให้ลูกมากับผม
อีกแล้วเขาใช้คำว่าอีกแล้วครับ
อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอแบบนี้ก็เลยยิ่งแค้นทวีคูณ
ก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปดักรออยากจะเจอหน้าอดีตเมีย
แรกความตั้งใจเดิมคือคิดว่าจะคุยกันดี
แต่อีกฝ่ายเขาผลักผมก่อนผมเลยบันดาลโทษะ
ต่อยหน้าจนรถมอเตอร์ไซค์ล้มและผมแทงสี่แผล

แต่พอเมื่อคืนเขาโพสต์เขาโพสต์แล้วว่ามีมีผู้ชายมีแฟนใหม่แล้วอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้เมื่อคืนผมปีนมาแล้วเมื่อคืนผมก็ไปนอนตอนตีสี่ตีห้าเลย ตอนนั้นเราตามเขาอยู่ตลอดเลย ไม่
ตามที่ผมเขาบล็อกเบอร์ผมโทรไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ได้ไปตามเขาเลยไม่ได้ไปก็คือว่าผมก็อยู่ตามของผมคนเดียว
พยายามจะปรับตัวเองให้มันดีขึ้นแต่มันก็พอมันมาเห็นแบบเนี้ยแล้วมันแบบ
มันปี๊ดอะแบบว่าเขามีแฟนใหม่อย่างเงี้ยเราทำให้เราแบบมันมี

สี่ ผมต้องจะ

แต่ว่าเขาบอกว่าไม่

แล้วเราไปเจอกันได้ไง ผมรู้ว่าเขากลับทางนั้นตอนแรกกะว่าจะคุยกัน

ก็จะมีเสียงสะอื้นอยู่ในลำคอนะฮะ
โดยเฉพาะประเด็นที่พูดถึงลูก
ประเด็นที่พ่อต้องแยกกันอยู่กับลูก
และอยากจะมาเจอหน้าลูกบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไปกันต่อคุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
พบรอยเลือดอยู่บนถนนนะฮะก็คือบริเวณจุดที่อดีตเมียโดนแทง
ไปเจอกับป้าคนหนึ่งอยู่ใกล้กับจุดนั้นแหละ
ป้าบอกว่าไม่ได้ยินเสียงใครทะเลาะกันหรอก

ชาวบ้านขี่รถซาเล้งขนกล้วยผ่าน
แล้วเห็นน้องมิ้นตะโกนขอความช่วยเหลือ

ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของคนเจ็บครับ
ก็คืออดีตเมียของคนก่อเหตุ
ไปเจอกับป้าของคนเจ็บ

คือหลังเกิดเรื่องเนี่ยมีคนขี่รถมาบอก

ตอนแรกก็คิดว่าแค่อุบัติเหตุรถล้มเฉย
แล้วก็พยายามโทรหาตัวในออฟก็คือคนก่อเหตุ
ต้องการจะบอกให้รู้เอ้ยไปดูหน่อยซิเนี่ย

แต่เขาไม่รับสายจนกระทั่งมารู้อีกทีตกใจมากอ้าว
ไม่ใช่แค่รถล้มธรรมดาโดนแทงด้วย
แล้วคนแทงก็คือในออฟนั่นเองนะฮะ
ป้าบอกว่าไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกัน
สิบกว่าปีเนี่ยเขารักกันดีมาโดยตลอด

ลูกสาวทั้งคู่อย่างที่บอกคนโตอายุเก้าขวบ

ในมุมของป้ายุภาเล่าให้ฟังว่าออฟเป็นคนดีครับ
ตั้งใจทำมาหากินรักลูกรักเมีย
เหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบ
ไม่คิดเลยว่าออฟจะทำแบบนี้
ป้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าแท้จริงเป็นยังไง
คือช่วงไม่ถึงเดือนเนี่ยทั้งคู่เหมือนจะไม่เข้าใจกัน
หลานป้าหมายถึงคุณมิ้นคุณมิ้นคนเจ็บที่โดนแทงหลานป้า
เนี่ยบอกว่าออฟเนี่ยไปนอนที่บ้านพ่ออยู่อีกหมู่บ้านนึงแล้ว
เดี๋ยวจะรับลูกไปเลี้ยงช่วงเสาร์อาทิตย์ เมื่อวานนี้ แม่ของ
น้องมิ้นเขาก็มาบอกว่าอาทิตย์นี้ไม่ต้องมารับลูกแล้วนะ
มิ้นไม่ให้ อาจจะไม่พอใจเรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้ป้ายุพาก็
เดานะฮะ เช้าที่ผ่านมาทั้งป้าแล้วก็พี่สาวของนายออฟพากันไปเยี่ยมนาย
ที่โรงพักษ์สพเมืองสมุทรสงคราม
พอเห็นหน้ากันก็ต่างคนต่างร้องไห้ครับ
เนี่ยฮะทั้งคนไปเยี่ยมทั้งคนที่ถูกคุมตัว
คือเห็นใจกันในมุมของป้ายุภา
ในมุมของพี่สาวในออฟเขาก็มองว่า
ที่ผ่านมาตัวในออฟเนี่ยมีดีมากกว่าไม่ดีฮะ
คิดไหมว่าโอ้โหอยู่กันมาสิบกว่าปีออฟ
จะทำอย่างนี้กับมิ้นได้ไหม เราก็ไม่นึกไม่ฝันนะ
ไม่นึกไม่ฟันแล้วเราก็รักนิสัยมันว่ามันนิสัยดี
รักลูกรักเมียไม่เที่ยวไม่กินเหล้าไม่บุรีไม่สูบ
เรารักเมียมาก เมียคุยกับใครไม่ค่อยได้
กี้นี้เราก็ไปเยี่ยมมา ก็สงสารมันเนี่ย
นอนก็เหมือนคนติดคุกอะนะ
คนอยู่ในเรือนจำแล้วมันไม่อิสระ
เราเห็นก็สงสารน้องพี่พี่สาวเมียยังร้องไห้
สงสารความดีมันเยอะป้าความหลาย
จริงความดีมีมากกว่า
เขาบอกไหมว่าเขาเครียดหรือร้องไห้ไหมออฟอะ
ร้องที่ร้อง ร้องออฟมาร้อง
ทำไปด้วยความอารมณ์ชั่ววูบนะ

ลูกสาวของทั้งคู่เก้าขวบกับห้าขวบ
คือแม่ก็เจ็บเพราะว่าโดนพ่อแทง
ส่วนพ่อเองก็ต้องเข้าคุกหรือเปล่าเนี่ย

นั่นน่ะสิคะเป็นคดีอาญาด้วย
คุณกั้งพัชรวรินนักข่าวของเราเดินทางต่อครับ

ห่างกับบ้านของคุณมิ้นคนเจ็บสามกิโลเมตรเอง

เล่าให้ฟังบอกอ๋อแม่ก็ไปเยี่ยมลูกแม่มาแล้ว
ลูกเขาก็ยอมรับผิดเขาก็ขอรับโทษนะ
แล้วก็พูดตรงบ้านแม่ก็ไม่ได้มีตังค์จะไปประกันตัว
แสนหลักประกันนะฮะสามแสนไม่มีตังค์

ผมทำเสร็จนะแม่ผมหนีไปตั้งสติก่อน
แล้วผมก็ขอมอบตัวเลยเป็นที่มาไงฮะ
กลับไปดูภาพตอนที่เขาคุมตัวไปชี้จุดทำแผนอีกครั้งก็ได้คือ
ออฟจะสีหน้านิ่งมากเพราะเขานั่งรอให้จับ
จังหวะนี้คือให้ไปตรงไหนก็ไป
ชี้จุดตรงนี้มีดไปทิ้งตรงนั้น
ส่วนที่บ้านของอดีตลูกสะพ้ายครับ
ก็เห็นบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะหลัง
หลังเขาก็แยกกันอยู่แล้วนะ

ตามข้อมูลที่ทางฝั่งของอดีตลูกสะพ้ายบอกเนี่ย
จริงเขามาอยู่แค่แป๊บเดียวเองไม่ได้มาค้าง

เมื่อวานก็มาเอามอเตอร์ไซค์ขี่ออกไป
ไม่รู้ว่าจะขี่ไปเพื่อก่อเหตุ
แม่เองก็เสียใจที่ผ่านมา
ลูกแม่ก็ถือว่าเป็นลูกที่ดีมากคนหนึ่งฮะ จะไม่รับรู้ในนั้นเพราะเดี๋ยวผัวเมียเขาดีกันใช่ไหม เราก็เลยบอก เราไม่รู้ดีกว่าใครพูด อะไรเราก็ไม่ฟัง เรื่องของเขา ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยบอก เลย เราก็เลยอะไม่บอกก็แล้วเขาเดี๋ยวเผื่อเขา จะไปดีกันอีกก็ได้ก็นั่งเศร้าหมองอะ ค่ะ อืมค่ะ แต่น้องออฟไม่ได้เล่าให้แม่ฟังเนาะ อื ม จ้ะ ค่ะ ค่ะอืมป้าบอกว่าร้องไห้ด้วยเหรอ ช้ำใจ
มากเลยไปถึงแล้วทำใจไม่ได้ไม่เคยเจอลูกแบบนี้ มาเจอที่ว่าชนิดที่ว่ามันคับแค้นใจนะ จ้ะ

วูบไหมแม่ เอารถไปแป๊บเดียวคนมาบอก

พูดไม่ได้เพราะพูดอะไรไม่ได้เลย